ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นักเรียนนักเลงเหมือนกันนะคะ

เพราะว่าก็ถือว่ามีทั้งการพยายามแก้ไขปัญหา
เพื่อให้ทุกอย่างออกมาดูทุเลาลง

ก็เป็นผู้ต้องหาฆ่าเยาวชนชายวัยสิบเจ็ดปี

ก็มีการพาไปขอโทษแม่ของผู้เสียชีวิตด้วย
ให้คุณผู้ชมไปดูช่วงเวลานั้นกันค่ะ
นะจะจบแค่นี้ไหมในชีวิตจะทำอีกไหมกับใครไหม ดูดิดูแม่เขานะ อะพอแล้วอากาศ ผมผม ผมจะไม่ทำอีกแล้ว เออ น้องครับอย่าเข้า ครับ ซ้ายอะครับ อ่าอย่าเข้าไป ใกล้ ครับ ครับครับ ถอยครับถอยครับช้าช้า ช้าช้าช้าชีวิตของเรายัง เหลือ ขอ ให้มีสิ่งที่ดีๆ แล้วอันนี้ขอให้เป็นบทเรียนในชีวิตหนู แต่หนูยังอยู่บนโลกนี้ดุนยานี้
ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวดนะ
กับการที่แม่ของผู้เสียชีวิตต้องมาเจอกับคนที่ฆ่าลูกตัวเอง
แต่ก็ต้องบอกว่าในขณะเดียวกันก็สวยงามเหมือนกันที่คุณแม่ให้อภัย
ใช่ บอกว่าไม่อยากจะให้ไปทำแบบนี้กับครอบครัวอื่นอีก
ใช่ค่ะก็เป็นช่วงเวลา ที่ นายอัสลามกัมมะยี ยอดเหมือน กัน
นักศึกษาอาชีวะย่านบางกะปิที่เป็นผู้ต้องหาร่วมกับเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปีอีกคนนึง
ใช้มีดแทงนายวิสรุธโสภบุญนักศึกษาต่างสถาบันจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาที่ริมถนนเลียบวารีเขตหนองจอกค่ะ
นายอัสลามเนี่ยถูกจับตัวได้แล้วก็มาคุกเข่าขอขมานางวันนีมินเดน
แม่ของนายวิสรุธที่ถูกแทงจนเสียชีวิต
อย่างที่คุณแม่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าอโหสิกรรมให้
แล้วก็ขออย่าให้ก่อเหตุเช่นนี้กับใครอีก
เพราะเป็นพ่อเป็นแม่ทำทุกอย่างเพื่อลูกทำงานหาเงินส่งให้ลูกเรียนหนังสือ
เมื่อสักครู่ที่คุณแม่บอกว่าลูกฉันตายไปแล้วแต่หนูยังต้องอยู่บนโลกใบนี้
อย่าทำแบบนี้กับใครอีกนะคะ
ด้านนายอัสลามเองก็ให้การรับสารภาพค่ะ
ระหว่างนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดยบอกว่าตัวเองเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง

ก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคู่อริเก่าที่เคยยิงใส่ตัวเองกับเพื่อน
ก็เลยทำมือเป็นสัญลักษณ์สถาบันให้เพื่อนเนี่ยตามไปแล้วก็ไปลงมือแก้แค้น
โดยหลังก่อเหตุนะคะก็หนีขึ้นรถทัวร์ไปกบดานอยู่ที่จังหวัดสุราชธานี
แต่สุดท้ายก็ถูกสกัดจับได้ที่จังหวัดชุมพรค่ะ พลตำรวจโทสานิตมหาถาวร
รักษารักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ก็ได้กล่าวนะคะว่าสั่งให้พนักงานสอบสวนเนี่ย
ดำเนินคดีกับผู้ปกครองของเยาวชนทั้งสองคนแล้วฐานปล่อยปละละเลยให้ไปก่อเหตุ
พร้อมกับฝากเตือนไปยังนักเรียนด้วยนะคะว่าอยากให้หลีกเลี่ยงการแสดงสัญลักษณ์ในทางที่ผิด
ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์อะไรก็ตามของสถาบันก็ดีหรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆให้หลีกเลี่ยง
ให้เปลี่ยนเป็นทำสัญลักษณ์นี้แทน ซึ่งสัญลักษณ์ที่ว่านี้เนี่ยค่ะ
ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้พลตำรวจโทสานิตมหถาวร
ตอนนี้เป็นว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแล้วนะคะ
ก็ได้เป็นคนนำตัวนายอัศลามาแถลงข่าวก็เนี่ยค่ะบอกว่า
ให้ร่วมการแสดงสัญลักษณ์มือฉันรักคุณ อืม
เคยทำท่านี้ไปแล้วเคยทำท่าสรังเฮงโยไปแล้ว
ซึ่งจากกรณีนี้เนี่ยตามคำสั่งคสชที่ สามสิบทับสองพัน
คือต้องเอาผิดกับผู้ปกครองของนายอัสลาม
เอาผิดกับสถาบันการศึกษาของนายอัสลามด้วย
เมื่อวานนี้เนี่ยพลตำรวจโทสานิทก็เชิญตัวคุณแม่ของนายอัสลาม
เชิญตัวทางฝ่ายปกครองของวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาพิเศษมหานคร
ซึ่งเป็นสถาบันของนายอัศลามเนี่ยมารับฟังเกี่ยวกับรายละเอียด
คำสั่งคสชที่ สามสิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบ

ผู้ปกครองและทางสถาบันก็รับรู้ว่า
มันก็เป็นคำสั่งที่ป้องกันปราบปรามในเรื่องของปัญหานักเรียนนักเลงอยู่แล้วก็เข้าใจในคำสั่งนี้
ผู้ปกครองแล้วก็ทางสถาบันก็ต้องถูกเอาผิดด้วยนะ